สวัสดีครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพี่บัวรอยจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตกับการตอบคำถามสี่ข้อได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
บัวลอยพร้อมไหม

ถ้าอย่างนั้นขอเลือกเฉลยจากเรื่องอาหารครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อาหารจานใดให้พลังงานมากที่สุด

น้องโตเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
กะเพราไก่ไข่ดาวซึ่งเป็นคำตอบที่

กะเพราไก่ไข่ดาวประมาณหกร้อยกิโลแคลอรี่นะครับ
และหน้าหมู สี่ร้อย กิโลแคลอรี่
ยำวุ้นเส้นหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่
และก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำกุ้ง สามร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ
ตอนนี้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน
บาท มาฟังเฉลยเรื่องที่สองพร้อมๆกันเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเฉลยจากเรื่องภาษาไทยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพต่อไปนี้หมายถึงคำว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ
น้องติมเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งยม

หมื่นนึงช่วยเหลือครอบครัวเราได้นะ

ก็เป็นแบบเรียนของชั้นประถมปีที่สองครับ
เลือกสลับกันหมดเลยสำหรับครอบครัวนี้

ได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
เรามาฟังเฉลยข้อที่สามพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
ประเพณีจังหวัดฉะเชิงเซาครับ

ประเพณีการแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำ
จัดขึ้นในวันใดของทุกปี

พี่บัวลอยเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
วันขึ้น สิบสองถึงสิบสาม ค่ำเดือน สิบสอง

ถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาท

หนึ่งแสน หนึ่งแสน

จริงแล้วที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่สี่
วันขึ้นสิบสี่ค่ำถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง

ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนอยู่ในข้อที่สี่นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นมาลุ้นเฉลยคำตอบพร้อมกันเลยนะครับ
กับเรื่องส่วนสูงครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้องโตสูงเท่าไร

สี่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเซนติเมตร

เป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่
ขอเครื่องวัดส่วนสูงเลยครับ

ทำคอโกงสิ ยืดยืดขึ้น ยืดคอขึ้น

คือจริงแล้วคำตอบที่แท้จริงนี่ก็คือ
ร้อยยี่สิบเก้าเซนติเมตร
วันนี้สรุปว่าครอบครัวของพี่บัวลอย

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
เสียใจไหมที่ไม่สามารถคว้าเงินล้าน

จริงแล้วมันก็คือความหวังของเราเนอะ
แต่คำถามเนี่ยมันก็อยู่ภายในครอบครัวของเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่
ซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
บัวลอยอาจจะอยู่กับความจนในช่วงนี้นะครับ
แต่ก็สามารถสร้างรอยยิ้มและมีความสุขได้
อย่างน้อยพี่บัวลอยยังมีคุณแม่
แล้วก็มีสามีที่ดีที่ขยันและอดทน
ได้ลูกที่ดี อยู่กับลูก
ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากที่สุด
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะพี่บัวลอยนะ
และสำหรับท่านใดนะครับที่จะมีน้ำจิตน้ำใจนะครับ
ผมคิดว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอน
ช่วยเหลือครอบครัวนี้ตามกำลังศรัทธาของทุกท่านนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณครอบครัวของพี่บัวลอยครับแม่จ๋า
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะลูกนะ

คุณผู้ชมครับแล้วน้ำจิตน้ำใจ
ของคนที่ดูรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ
อีกหนึ่งครอบครัวท่านจำครอบครัวของพี่ต้อม

ที่ครอบครัวของพี่ต้อมนั้นประสบวิกฤต
นั่นก็คือรถที่เป็นรถคู่ใจ

ก็คือแม่แหม่มแม่ของคุณพลอยเชอร์มานครับ
ได้ดูรายการเกมต่อชีวิตของเรา
และแม่บอกว่าเห็นใจครอบครัวนี้เหลือเกิน
แม่โอนเงินไปช่วยเป็นจำนวนเงินหกหมื่นบาทครับ
ดีใจมากๆ มันเหมือนฝันนะคะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้รับโอกาสนี้
หนูอยากจะบอก คุณแม่ของน้องพลอยเชอร์มาน

หนูจะ จดจำบุญคุณที่ท่านมีให้หนู

แล้วก็ตั้งใจทำงานดูแลครอบครัว

ที่ว่าช่วยเหลือผมมาตลอดครับ
ขอบคุณคุณแม่น้องพลอยเฌอมาลย์ด้วยนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

เข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุด
ถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

เงินหนึ่งหมื่นบาทที่เราได้ในวันนี้
ก็เราก็จะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ
แต่แบ่งเป็นไว้ลูกเป็นทุนการศึกษา
เราก็จะไปลงทุนทำผักเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะ

ที่ให้โอกาสเรามาในวันนี้ค่ะ